พร้อมในการที่จะเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะฮะ
วันนี้มีเสียงสะท้อนของคนกรุง

ไม่ว่าจะเรื่องของการรีดไถค่าออกใบอนุญาตต่าง
การจัดซื้อจัดจ้างหรือแม้แต่พ่อค้าแม่ค้า
แผงลอยแผงค้าขายปรากฏว่าถูกเก็บสวย
เก็บเงินใต้โต๊ะเรื่องนี้สะท้อนอย่างไรนะฮะติดตามได้จาก
อาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย

สวัสดีครับคุณบุ๊คฮะคุณน้ำแข็งครับท่านผู้ชมครับค่ะ
มีคำตอบมีเสียงสะท้อนมาแล้วครับ
หลังจากที่เมื่อวานผมขีดเส้นใต้เรื่องที่
ต่อต้านคอร์รัปชัน ออกมาเรียกร้องให้ผู้สมัครผู้ว่ากทมแต่ละคน
ช่วยแสดงจุดยืนให้ชัดหน่อยสิ
ว่าถ้าได้เป็นผู้ว่ากอทมแล้วเนี่ย
อย่าเอาแต่หาเสียงว่าจะทำให้คนกรุงเทพอยู่ดีกินดีอย่างเดียวไม่พอ
กอทมเนี่ยมีงบประมาณปีละแปดหมื่นล้าน
แล้วคุณมณะก็จำแนกแยกแยะให้เราฟังว่า
กอทมเนี่ยเขาโกงกันแบบไหนยังไง
เริ่มตั้งแต่ประเภทลีดไถประชาชนพ่อค้านักธุรกิจลีดไถค่าออกใบอนุญาตต่าง
ใบอนุญาตก่อสร้างต่อเติมบ้านร้านค้า
ใครไปทำเรื่องพวกนี้เจอทั้งนั้น
หรือไม่ว่าจะโกงเงินหลวงในการจัดซื้อจัดจ้างต่าง
อันนี้ก็เป็นข่าวมาเป็นระยะระยะ ไม่ว่าอนุมัติให้สัมปทานกับเอกชน
กับผลประโยชน์ในการอนุมัติ
ไม่ว่าจะโกงเรื่องการจัดอีเวนต์ต่างๆที่มีเงินทงเงินทอนที่เขาว่ากันนี่แหละ ไอ้พึ่ง
พวกนี้มันเป็นปัญหาเรื้อรังในกอทมมานาน
คุณมณะเขาถึงอยากรู้ว่า ผู้สมัครเป็นผู้ว่าเนี่ย
จะมีคำตอบเรื่องนี้ยังไง
อ้าว วันนี้มีคำตอบมาจากผู้สมัครบางคนแล้วครับ
เริ่มที่คุณชัดชาติสิทธิพันธ์ก่อน

คุณชัชชาติบอกว่า เขาได้เน้นเรื่องนี้มาตลอดเรื่องความโปร่งใสสำคัญที่สุด
และเป็นเรื่องที่ประชาชนสะท้อนปัญหามากที่สุดระหว่างลงพื้นที่หาเสียง
ดังนั้นนโยบายหลักเกี่ยวกับเรื่องนี้คือโปร่งใสไม่สวยไม่เส้น
สามารถเริ่มได้ทันที
โดยจะนำเทคโนโลยีเข้ามากำกับดูแลการจัดซื้อจัดจ้าง
การขออนุญาตต่างๆรวมถึงการให้ประชาชนมีส่วนร่วม และเปิดเผยข้อมูลให้มากขึ้น
เช่นสัญญาต่างของบริษัทกรุงเทพธนาคม ซึ่งไม่มีใครได้เห็น
ซึ่งความโปร่งใสมันต้องเริ่มจากการเปิดเผยข้อมูลก่อน
มาตรฐานการประมูลต้องเป็นไปตามระเบียบ แล้วอีกส่วนที่รับฟังมาคือ
การเรียกเก็บค่าอำนวยความสะดวกต่างๆค่าสินบน รีดไถพ่อค้าแม่ค้า
ซึ่งได้รับเรื่องร้องเรียนมากมากที่สุดต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้นี่
นี่คือคุณชัดชาติ ซึ่งย้ำว่า ต้องแก้ปัญหานี้ให้ได้ เอา
ถัดมาอีกคนที่มีคำตอบมาแล้วคือ พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
พลตำรวจเอกอัศวินบอกเรื่องนี้มีมานานแล้วแม้แต่ตอนที่ตนเป็นผู้ว่า
มีคนหมู่มากที่เกี่ยวพันธุ์ก็มีทั้งคนดีคนไม่ดี
อย่างเช่นเจ้าหน้าที่เทศกิจที่ไปเกี่ยวข้องกับแม่ค้าเนี่ย
ตนก็พยายามจัดระเบียบ แบ่งที่ให้ขายก็ยังเกิดปัญหากันอีก
ตนไม่ยอมเด็ดขาด ผู้อำนวยการเขตต้องรับผิดชอบ
ถ้าเป็นเทศกิจที่อยู่ในสำนักเทศกิจ ผู้อำนวยการสำนักเทศกิจต้องรับผิดชอบ
ถ้าไม่มีหลักฐานเบื้องต้นเนี่ยย้ายก่อน แต่ถ้ามีหลักฐานต้องดำเนินคดี
นี่แล้วคุณอัศวินก็บอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยผมก็ได้แก้ไขปัญหานี้ไปเยอะแล้ว
แต่ถ้าได้กลับมาใหม่ความเข้มข้นก็ต้องมากขึ้น
อย่างน้อยต้องไม่มีปัญหาทุจริตโดยเฉพาะไม่มีเรื่องปัญหาเงินทอนที่พูดถึงกันเยอะ
ผมมีแนวทางที่จะต้องเพิ่มความเข้มข้นในการแก้ปัญหาคอรับชัน
ช่วงที่ผ่านมาผมก็ดำเนินการได้เยอะแต่มันก็อาจจะมีลอดหูลอดตาไปได้
แต่ถ้าได้กลับมาใหม่ก็พยายามเข้มงวด เอาให้หมดให้ได้
อันนี้ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อคุณอัศวินก็แล้วแต่
ส่วนผู้สมัครรายอื่นยังไม่ได้ตอบโจทย์มา
ฉะนั้นใครอยากจะแสดงวิสัยทัศน์ว่าจะแก้ยังไงเนี่ยบอกมา
โดยเฉพาะการคอลลับชั่นที่ทำให้คนทำมาหากินเดือดร้อน คือเรื่องการเก็บสวย
การเก็บสวยจากพ่อค้าแม่ค้าแลกกับการตั้งแผงลอย
การเก็บเงินใต้โต๊ะแลกกับการอนุมัติโน่นอนุมัตินี่
คนเขาจะต่อเติมบ้านต่อเติมอาคารร้านค้า
กว่าจะได้ใบอนุมัติมาต้องไปจ่ายเงินใต้โต๊ะแล้วมันเรื่องอะไร
ทุกวันนี้คนก็ลำบากจะแย่อยู่แล้วเลือดตาแทบกระเด็น
และยังต้องเจอปัญหาแบบนี้อีก แล้วจะอยู่กันยังไง
พ่อค้าแม่ค้านี่เขาบ่นมาตลอด ตั้งแต่เจอโควิดเนี่ยปัญหาก็ยิ่งหนัก
ต้องกู้เงินนอกระบบมาเป็นทุนเพราะทุนเก่าหมด
ต้องเอามาทำมาค้าขาย แล้วพอกู้นอกระบบ
ดอกเบี้ยมันก็แพงอย่างที่รู้กันอยู่ แต่ก็ไม่มีทางเลือกนี่ครับ
ไม่กู้มาก็ไม่มีเงินทำทุนไอ้จะไปกู้ในระบบตามรัฐบาลที่บอกว่า
รัฐจะมีโครงการกู้นั่นกู้หนี้ให้ง่ายเข้าถึงง่าย
เอาเข้าจริงมันไม่ง่ายมันยุ่งยากมันลุงรัง
เงื่อนไขมันเยอะ สุดท้ายก็ต้องพึ่งนายทุนเงินกู้นอกระบบ
สุดท้ายก็ต้องจ่ายดอกแพง แล้วก็ต้องมาเจอสวย
จากเทศกิจจากเขตอีกไม่จ่ายก็ไม่ได้ขายนี่ครับ
มันเจ็บใจตรงนี้ ถ้าลำพังจ่ายแต่ดอกเบี้ยรายวัน
ไม่ต้องจ่ายสวย ก็หนักอยู่แล้วแต่ว่าพอได้มีเงินเหลือ
เลี้ยงปากเลี้ยงท้องเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัว แต่นี่พอเจอสวยเข้าไปอีก
มันจะมีอะไรเหลือ นี่ ทีนี้นอกจากผู้ว่าคนใหม่จะจัดการเก็บสวย
รังแก่คนทำมาค้าขายให้หมดสิ้นแล้วเนี่ยนะ มันต้องฝากการบ้านข้ามช็อตต่อไป
ถึงผู้ว่าคนใหม่ ว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย
คนมันลำบากมาก เคยทำมาค้าขายกันได้ก็ไม่มีที่ทำมาค้าขาย
ไปเปิดร้านเจ๊งกันก็เยอะ ตอนนี้อยู่ในสภาพไม่รู้จะกินอะไรกันไปอยู่แล้วเนี่ย
ทำยังไงครับที่จะให้จัดที่จัดทางมีพื้นที่
ให้คนที่เขาเดือดร้อนไม่มีหนทางทำมาหากินเนี่ย
ให้เขาได้มีที่ค้าขาย ให้ได้มีที่ทำกินเพิ่มขึ้น
จะเป็นตลาดนัดอะไรก็ตามแต่เถอะ
เอาเป็นว่าให้คนได้มีพื้นที่ขายของ ได้มีพื้นที่ทำมาหากิน
ไอ้เรื่องระบบระเบียบความสวยงามของบ้านเมืองก็เอาเถอะแต่ว่า
ถ้าบ้านเมืองมันระเบียบสวยงามคนอดตายกันหมดแล้วจะอยู่กันยังไง
ตอนนี้สิ่งที่คนเจอคือค่าครองชีพมันสูงขึ้นเข้าของสินค้าของกินของใช้
มันกำลังจะปรับราคาขึ้นนี่แหละในไตรมาสสอง
เพราะว่าต้นทุนการผลิตมันแพงขึ้นปัจจัยการผลิตมันแพงขึ้นเขาอั้นไม่ไหว
เนื่องมาจากปัญหาวิกฤตพลังงานน้ำมันแพงแก๊สแพง
แล้วมันก็จะฉุดให้ค่าครองชีพแพงตาม แล้วเราจะอยู่กันยังไง
ฉะนั้นเนี่ยการบ้านผู้ว่ากอทมคนใหม่
อย่ามัวแต่หาเสียงเป่าเป่านะต้องคิดเรื่องพวกนี้ให้มาก
ผู้ประกอบการเขาก็บอกมาแล้วไตรมาสสองเขาอั้นไม่ได้แล้ว
ต้นทุนสินค้าที่เคยมีมาในราคาที่ยังถูกอยู่มันหมดแล้ว
มันต้องเจอต้นทุนใหม่ วันนี้ท่านก็ลองดู
หัวข่าวนี้ปิดท้ายสิครับแล้วจะรู้ว่าจากนี้ไปมันจะเกิดอะไรขึ้น
กับภาวะค่าครองชีพ เมื่อเช้านี้มีหัวข่าวว่า
น้ำมันดีเซลขึ้นแน่ เริ่มเดือนพฤษภาคมนี้แหละ
เพราะว่ารัฐเขาจะเลิกอุ้มแล้ว ราคามันจะถึงสามสิบห้าบาทต่อลิตร
แต่ว่ารัฐก็คงจะต้องอุ้มไว้ส่วนหนึ่ง ให้ผู้ใช้ดีเซนจ่ายเองส่วนหนึ่ง
เรียกว่าช่วยกันคนละครึ่ง แต่ว่ายังไงยังไงก็ต้องขึ้น
มันก็คงไม่ถูกกว่าสามสิบสองบาท ทีนี้แหละ
ขนส่งทั้งหลายทั้งปวงขนคนขนสินค้าแพงหมด
พอค่าขนส่งแพงเขาก็ไปบวกในราคาสินค้า
แล้วจะอยู่กันยังไงเห็นนายกพูดเมื่อวาน
นายกครวนเจอทั้งโควิด เจอทั้งสงครามรุมกันตอนนี้
แน่นอนครับว่าในกระบวนการแก้ปัญหาเนี่ย มันต้องมันต้องใช้เงินมาก
ต้องกู้เข้ามาฉะนั้นทั้งรัฐบาลทั้งกอทม.
ต้องสกัดการโกงให้ได้มากที่สุด ต้องสกัดการใช้เงินอิลุยฉุยแฉกให้ได้หมดมากที่สุด
เพื่อจะได้เอาเงินมาทุ่มเทแก้ปัญหาให้กับประชาชน
ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากขึ้นได้จริงจังมากขึ้น
ไปจากนี้ไม่รอด
คนไทยจะลำบากกันมากที่สุด
ก็ในช่วงจากนี้ไปนี่แหละคอยดูเถอะ
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ